คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้นะคะ

เหตุการณ์ที่สมุทรปราการยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
น้องคนเจ็บบอกว่าถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้
ก็ยังเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเอง
คือน้องเนี่ยเป็นนักเรียนช่างอะนะคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมา
อันนี้น้องผู้เสียหายนะขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด

วัยรุ่นมากันสามคนนะคะขี่รถจักรยานยนต์มา

แล้วเหมือนกับว่าถามว่าเรียนที่ไหนเนี่ยอ่า
น้องตอบไปว่าเรียนจบแล้ว
โอ้โหมันใส่ลุมต่อยไม่ยั้งเลยอะ
นี่คือประมาณสักเที่ยงคืนได้สิบเอ็ดมีนาคม

น้องคนนี้ชื่อว่านายนัทธวัฒน์เพ็งจันทร์อายุ
เรียนอยู่ปวสสองสาขาช่างไฟฟ้า
วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการค่ะ
นี่คือซอยบางโปร่งซอยสอง
ตำบลบางโปร่งอำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้นี่เที่ยงคืนนะ สาม

ดูต้นทางให้อะอีกสองคนไปลุม
คนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
อยู่ในซอยบางโปรงนะคะบางโปรงขออภัยไม่ใช่บางโปร่งบางโปรง
แล้วก็มากดเงินที่หน้าร้านสะดวกซื้อคือน้องเขาอยู่ซอยสอง
ร้านสะดวกซื้ออันนี้ก็อยู่ใกล้กัน

นี่ค่ะคือกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ฟังอะไรเลย
น้องเขาอุตส่าห์แบบบอกว่าเรียนจบไปแล้วอะไรอย่างนี้

เตะทั้งต่อยเอามีดขู่ด้วย

ดูสิ มันยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
ถามว่าเรียนที่ไหนแล้วตบแหวนรุ่นตบหมวกไปอย่างนี้

มีครับมีเป็นมีดหมอสั้นครับ

แล้วเขาใช้มีดทำร้ายเราไหมหรือเขาต่อยเราอย่างเดียว

แต่ตะลุมสองคนอีกคนนึงยืนมอง
ก็มีเวลาไปไหนก็หวาดระแวงอยู่พี่
พอเมืองสมุทรปราการกำลังเร่งตามตัวอยู่นะฮะ
เดี๋ยวจะไปแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มพวกนี้สามคนนี้จะหลบหนีไปนะฮะ